ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวช้างศึกทีมชาติไทย
นะคะอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในการแข่งขันเกมนัดที่สาม

ไม่สามารถจองที่พักให้กับนักเตะทีมชาติไทย
หลังจากที่เกมการแข่งขันจบลงได้ค่ะ
ทีมชาติไทยก็มีคิวที่จะแข่งขันอาเซียนคลับนะคะ เก้า พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่า
เยือนค่ะที่ทีมชาติไทยจะต้องออกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
อาจจะต้องเจอปัญหาเล็กน้อยเนื่องจากว่าเจ้าภาพไม่สามารถจัดโรงแรมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
หลังจากแข่งขันเสร็จให้ได้ค่ะเนื่องจากว่าที่พักเต็มตลอดนะคะ
เพราะว่าเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวและเมืองที่ทีมชาติไทยไปแข่งก็คือเมืองบาโคลอส
เป็นเมืองที่มีที่พักได้มาตรฐานอยู่ไม่มากนักก็เลยทำให้สมาคมเตรียมที่จะหาทางแก้ปัญหา
ด้วยการประสานกับเจ้าภาพนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ที่พักขึ้นมาจริง
จะส่งผลให้เกิดความฉุกละหุกและทีมไทยก็ยังมีโปรแกรมที่จะต้องกลับมาเล่นในบ้านนัดสุดท้าย
เจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนต่อด้วยค่ะ
ได้เตรียมเรื่องฟิตเนสให้นักเตะเป็นอย่างดีนะคะแล้วบอกว่าทุกทีมที่แข่งขัน
จะต้องมีทั้งเจอเกมเย่าและเกมเยือนแบบที่ทีมชาติไทยจะต้องเจอเหมือนกัน
ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรค่ะก็ขอให้มองเป็นการแข่งขันที่นัดต่อนัดค่ะ
โปรแกรมของทีมชาติไทยในรอบแรกนะคะก็จะเล่นในบ้านสามเกม
หลังจากที่ติมอลเลสเตย์ขอสลับให้ไทยเป็นเจ้าบ้านนะคะ
โปรแกรมก็มีอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะเก้าพฤศจิกายนเล่นในบ้าน
พบกับตีมอลเลสเตย์ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะเจอกับอินโดนีเซียในบ้านนะคะ
พฤศจิกายนไปเยือนฟิลิปปินส์นะคะ
และกลับมาเล่นในบ้านนัดสุดท้าย ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเจอกับสิงคโปร์ค่ะ